สู่ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย

บุกฟาดแข้งนักเตะดาวทองทีมชาติเวียดนาม
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป

ศึกนี้ไม่มีแบ่งแต้มแน่นอน